มาติดตามข่าวนะครับไปดูกันที่จังหวัดกระบี่นะครับ
แก๊งเงินกู้คุณใช้อาวุธปืนยิงใส่กลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็มีผู้หญิงอายุสิบแปดปีถูกลุกหลงจนบาดเจ็บนะครับ
ล่าสุดตำรวจได้เบาะแสผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบเหตุครั้งนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านเช่าแห่งหนึ่ง

คือตอนนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบแปด ปี
ยืนรอพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองกระบี่นะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงสาวอายุสิบแปดปีเนี่ย

เฉียวเข้าที่หน้าแข้งซ้ายหนึ่งแผลบาดเจ็บเล็กน้อยครับ

ก็พบเม็ดกระสุนปืนลูกซองเบอร์เก้าตกอยู่สามหัว
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
หญิงสาวที่ได้รับบาดเจ็บเปิดเผยนะครับว่า
ก่อนเกิดเหตุเธอนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
มาด้วยกันสามคนเพื่อจะกลับบ้าน

โดยมีกลุ่มเพื่อนกว่าสิบคนอยู่ที่จุดเกิดเหตุด้วย

รถเก๋งสีดำไม่ทราบทะเบียนอีกหนึ่งคัน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ขับผ่านมาตรงจุดที่พวกเธออยู่
แล้วก็ไปจอดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรครับ
ก่อนที่รถทั้งสามคันนะฮะก็ขับหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
พอมาดูที่ขาเธออีกทีเอ้า
เลือดออกเพราะถูกคมกระสุนนะครับ

กี่นัดได้นัดเดียวค่ะซึ่งมาถูกเราพอดีค่ะมาถูกเราพอดีจริงจริงเราไม่ได้รู้จัก
เธอก็ให้ข้อมูลมาบอกไม่รู้จักเลยนะครับ
อยู่ก็มีการยิงแบบนี้ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยการก่อเหตุครั้งนี้มีพยานรายหนึ่งเปิดเผยนะครับบอกว่า
เมื่อสองวันก่อนหน้านี้มีกลุ่มทวงหนี้นอกระบบ
และเคยมีปัญหาไม่พอใจเด็กวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มนี้
เมื่อคืนนะครับกลุ่มทวงหนี้นอกระบบ
ได้ขับรถตามมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็จอดรถ
แล้วก็ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นหนึ่งนัดด้วยปืนลูกซองสั้น
ก่อนที่กลุ่มทวงหนี้นอกระบบจะขับรถหลบหนีไปนะครับ

ตำรวจภูทรเมืองกระบี่พันธ์ตำรวจเอกนบรงลักษณะวิมล
ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็ได้สอบถาม

แล้วก็พยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องที่มีกลุ่มทวงหนี้
เจอกับกลุ่มวัยรุ่นในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ

ที่ไปมีเรื่องทะเลาะด่าทอกัน
ท้าทายกันไปมากับกลุ่มทวงหนี้

ทำให้กลุ่มทวงหนี้นอกระบบไม่พอใจ
พอมาเจอกลุ่มวัยรุ่นเข้าก็เลยใช้ปืน

ผู้ก่อเหตุยิงปืนใส่กลุ่มวัยรุ่นแล้วนะครับ
และวันนี้ชุดสืบสวนจะลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุ
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ